คุณผู้ชมคะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบสองนาทีแล้วนะคะ
เดี๋ยวอีกไม่กี่ไม่กี่นาทีเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงบ่าย
ซึ่งช่วงบ่ายนอกจากจะมีท่าทีการเคลื่อนไหวของคณะราษฎรปี หกสาม แล้ว
แน่นอนกลุ่มที่เขาบอกว่าเขาจะมาเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ

ว่ากลุ่มไหนใครเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นกลุ่ม
ไม่อยากเรียกว่าแก่นำเป็นคนที่เขาประกาศว่าเขาอยากจะมารวมตัวตรงนี้ก็แล้วกัน
นะคะอยู่ตรงจุดไหนอย่างไรบ้างไปดูจุดที่หนึ่งก่อนเลย

นายสุเทพเทือกสุบันประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน

ปักหลักชุมนุมบนถนนราชดำเนินกลาง
ตรงบริเวณลานพระพลามหาเจษฎาบดินสะพานผ่านฟ้า
ห่างจากอนุสวรีประชาธิปไตยที่กลุ่มคณะราษฎรอยู่ สี่ร้อย เมตร
ก็คือเหมือนดักเป็นจุดแรกนะ
เมตรเดินแป๊บก็ถึงกันแล้วนะ ตรงนี้ก็ถือว่าใกล้เหมือนกันจุดนี้นายสุเทพอยู่ ใช่ฮะ
แต่ก็ต้องดูท่าทีว่าคุณสุเทพจะมีการย้ายไหม
เพราะตอนนี้เหมือนเขาจะเริ่มย้ายไปรวมอยู่จุดเดียวกันใช่ไหมคะ
ที่สะพานมะขวานรังสรรค์นะฮะ

จุดที่สองเป็นจุดของนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมนะคะ
แก่นำกลุ่มไทยพักดีค่ะย้ายจากหน้าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หรือวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังตอนแรกจะอยู่ที่วัดพระแก้ว
ย้ายมาแล้วนะคะย้ายมาอยู่ที่สะพานมักขวานรังสรรค์แล้วค่ะ
เช่นเดียวกันกับพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ปักหลักชุมนุมที่สะพานมักขวานรังสรรค์เหมือนกัน
จากที่ตอนแรกจะอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า

เลยย้ายมารวมกับคุณหมอวรงนะคะตรงสะพานมะขวานรังสรรค์
บอกเลยหมอเหรียญทองบอกว่าจะขอเอาชีวิตเป็นเดิมพันธุ์
หมอเหรียญทองบอกว่าจะมารับเสด็จใช่ไหมวันนี้
เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการรับเสด็จนะคะ

ส่วนจุดสุดท้ายนายสุวิทย์ทองประเสริฐ

จะปักหลักชุมนุมอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
พระพุทธอิสระเนี่ยยกเลิกการไปอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าแล้วเพราะว่าเขตพระราชฐานก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละสะพานมัฆวานรังสรรค์ยาวๆไปถึงหน้ากระทรวงศึกษาธิการ
เส้นราชดำเนินแล้วก็ไปแถวธรรมเนียบรัฐบาลคือจะอยู่จุดนั้น
ใช่ ก็จะห่างจากกลุ่มของคณะราษฎรปีหกสามประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะคะ
ส่วนบรรยากาศบริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลฝั่งประตูห้าแล้วก็บริเวณสะพานมัคควันรังสรรค์
กลุ่มคณะกรรมการเครือข่ายไฟฟ้าประปาแล้วยาเพื่อชาติประชาชน
กลุ่มของพลตรีในแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
กลุ่มนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระอดีตแก่นำกปปส.
ก็มารอกันแล้วนะคะรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับขบวนเสด็จ
เพื่อแสดงพลังความจงรักภักดีและจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ใครจะจาบจ้วงละล่วงละเมิดไม่ได้
ส่วนกลุ่มของไทยพักดีที่นำโดยนายแพทย์วรงก็จะตามมาสมทบช่วงบ่าย

หมอวรงบอกว่านัดไว้ใหม่เวลาใหม่บ่ายสองนะฮะ
ใช่ค่ะก็จริงถ้าเทียบเวลากันแล้วก็เป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่คณะรัศดรปีหกสาม
จะเคลื่อนมาที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
พระพุทธอิสระก็เปิดเผยบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล
เพราะทุกอย่างเป็นไปอย่างสงบแล้วก็จะยังมีมวลชนทยอยเดินทางมาจากพื้นที่ต่างจังหวัดสมทบอีกเป็นจำนวนมาก
ประชาชนส่วนใหญ่ที่เดินทางเข้ามาที่บริเวณนี้ก็มาด้วยความจงรักภักดีไม่ได้ก่อความวุ่นวายอะไร
ทุกคนที่เข้ามาถึงก็อยู่ในความสงบเรียบร้อยบางคนก็ไปหาอะไรทานในโรงครัวที่ตัวของอดีตพระพุทธอิสระมาตั้งไว้
จ่ายอาหารให้กับประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้
มาดูเป้าหมายหน่อยเป้าหมายของกลุ่มของนายสุวิทย์หรืออดีตพระพุทธอิสระก็คือ
เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับและส่งเสด็จ
เมื่อเสร็จภารกิจก็คือจบ
แต่แต่มีแต่นะคะมีแต่แต่ว่า
ถ้ากลุ่มของคณะราษฎรปีหกสาม
มีการสกัดกั้นขบวนเสด็จพระราชดำเนิน

คุณจะไปชุมนุมที่ไหนก็ไปไม่ว่ากัน
แต่ต้องไม่ใช่เส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
เพราะเส้นทางนั้นต้องสะอาด

และยังอยากฝากถึงกลุ่มคณะราชอีกด้วยว่า
ทำไมถึงต้องมีการชุมนุมในวันที่มีขบวนเสด็จพระราชดำเนินแบบนี้ด้วย
รออีกสักวันสองวันเนี่ยไม่ได้เลยเหรอ
เอาอย่างนี้ยังไงก็ตามอดีตแก่นำกปปศคนนี้บอกว่า
ก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้
ซึ่งถ้าหากว่าวันนี้ภารกิจของกลุ่มนี้จบลง

ก็จะเดินไปส่งประชาชนขึ้นรถกลับบ้าน
เพื่อความปลอดภัยทุกคนด้วย
ทีนี้บรรยากาศหน้าลานพระบรมรูปทรงม้าเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับหน้าลานพระบรมรูปทรงม้านะฮะก็มีกลุ่มประชาชนปกป้องสถาบันสวมใส่เสื้อสีเหลือง
เดินทางมาจับจองพื้นที่เพื่อจะเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จกันเป็นจำนวนมากนะครับ
แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่จะมีการสั่งห้ามในการเข้ามารวมตัวกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
แต่ว่าทางประชาชนเองก็ได้เคลื่อนตัวมารวมกันบริเวณหน้ากองทัพภาคที่
คือขยบออกมาหน่อยหนึ่งซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย
มีเจ้าหน้าที่จิตอาสาเข้ามาดูแลความเรียบร้อยบริเวณรอบด้วยนะครับ
อันนี้ต้องดูแบบดูเป็นบุคคลไปนะคุณนะ
คือการรวมกลุ่มกันมาก็มีหรือว่าจะมีประชาชนมีประสบกรณิกรทั่วไป
เขาก็มาเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จเหมือนกันก็มีเหมือนกันนะฮะ
ส่วนบรรยากาศในจุดที่น่าจะเข้มข้นก็คือบริเวณสะพานมักขวานบรังสรรค์
ตรงนี้นะฮะประชาชนกว่าพันคนพร้อมใจใส่เสื้อสีเหลือง
ปักหลักปักหลักรอเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
พร้อมนำพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาด้วยนะครับแล้วก็จับจองที่นั่งกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วครับ
ทีนี้ทางด้านของนายแพทย์เหรียญทองพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
มนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะซึ่งมาช้าหน่อย
ก่อนหน้านั้นประกาศบอกว่าเดี๋ยวจะมาสักสิบโมงนะครับ
แต่ขอเลสหน่อยสุดท้ายก็มาถึงเมื่อมาถึงแล้วนะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์ทันทีนะครับบอกว่าจุดประสงค์ของการมาวันนี้
ผมมาเพื่อรอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จเท่านั้น
ไม่ได้มาก่อม็อบหรือสร้างความวุ่นวายอะไร
ผมเชื่อว่าทุกคนที่มารวมตัวกันเพื่อเป็นการร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี

บอกเขามาเองของเขานะเขามาคนเดียวของเขา
เขาไม่ได้เป็นการรวมกลุ่มไม่ได้เป็นแกนนำรวมพลอะไรไม่มี
เขามาความตั้งใจของเขา
แต่เตรียมรถพยาบาลมา แต่
เตรียมพร้อมรถพยาบาล ก็มีใจเป็นห่วงในฐานะหมอ

ส่วน ม็อบแกนนำคณะราษฎรหกสามเนี่ยนะครับ
ทางด้านของหมอเหรียญทองก็บอกว่า
มองว่าเป็นม็อบที่ไม่ให้ราคา

คือไม่ให้ราคากลุ่มคนพวกนั้น
แล้วก็ยืนยันว่าหากมีการประจันหน้าเผชิญหน้า
ตัวของเขาเองจะไม่สร้างความวุ่นวายแน่นอน
ส่วนผมเองนะผมไม่สร้างความวุ่นวาย
เพราะผมไม่ต้องการปะทะให้เกิดความรุนแรงแต่อย่างใด
ฟังเสียงหมอเหรียญทองหน่อยเห็นเขาบอกว่า
ก็จวกหนักอยู่พอสมควรนะฮะ
เลิกสักทีนะครับกับการให้ร้ายพระมหากษัตริย์
ซึ่งพระองค์ท่านไม่ได้มี มี
อะไรที่จะมาโต้ตอบ

สำหรับส่วนตัวผมนี่จริงๆแล้วผมไม่ได้นำมวลชนอะไร
ผมบอกเสมอว่าผมไม่ใช่ผู้นำมวลชนนะครับ

ที่มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวด้วยชีวิต

นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมแกนนำกลุ่มไทยภักดีก็โพสต์เฟซบุ๊กประกาศห้าท่าทีที่มีต่อม็อบ สิบสี่ ตุลาคม
โดยระบุขึ้นด้วยแฮชแท็กก่อนเลย ปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์แฮชแท็กร่วมกันประจานความเลวร้ายของม็อบ สิบสี่ ตุลาคม
ที่มีเจตนาทำลายและเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งกลุ่มม็อบเรียกร้องสามข้อไม่สมเหตุสมผลและสอดคล้องกับข้อเท็จจริง
ยังมีพฤติกรรมคุกคามทำลายความสงบสุขของสังคม
รวมทั้งมีพฤติกรรมก้าวร้าวหยาบคายให้ข้อมูลเท็จ
ส่วนแก่นำเป็นเพียงตัวแทนแต่มีนักการเมืองสนับสนุนเบื้องหลัง
แล้วก็จี้รัฐบาลเลยบอกว่าให้ดำเนินการ ห้า ข้อก็คือ
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายกับแกนนำนักการเมืองพักการเมืองและผู้สนับสนุน
ต้องไม่ยอมรับข้อเรียกร้องใดของผู้ชุมนุมรวมทั้งไม่แก้รัฐธรรมนูล
ต้องปรับปรุงการสื่อสารความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง
ต้องใช้โอกาสนี้ปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบ
ต้องใช้มาตรการเชิงรุกต่อระบบโซเชียลมีเดียในการจัดการข่าวปลอม
โดยทิ้งท้ายติดแฮชแท็กเอาไว้ว่า
รวมถึงทิ้งท้ายก็บ่ายวันนี้
คนไทยใส่เสื้อเหลืองไปเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่บริเวณสะพานมักขวานรังสรรค์ถนนราชดำเนิน
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพลียงกัน
ก็เป็นสิ่งที่หมอวรงเขาโพสต์ไว้นะฮะ